ดีนะเกียร์ก็ดีสิ่งก็ยังดี อ่าอ่าพร้อมพร้อมพร้อมพร้อมที่จะปั่นนะ
วันนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรานะคะ
มาพร้อมจักรยานคันเก่งวันนี้เพราะว่าวันนี้คือวันคาฟรีเดย์
หรือว่าวันลดขับรถโลกนั่นเองนะคะที่ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่ามลภาวะมันเยอะเหลือเกินนะคะ
แต่ดูจากสภาพฝนเมื่อช่วงเช้านี้แล้วดิฉันจะปั่นได้ตลอดทั้งวันหรือเปล่า
ไปทำงานได้ไหมแล้วกลับได้ไหมนะคะตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศพร้อมกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะภาพแรกที่ต้องตรวจสอบค่ะนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะเห็นมีกลุ่มฝนสีเขียวค่ะภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างเนี่ยนะคะ
มีความเป็นไปได้ค่ะที่ช่วงเช้าวันนี้นะคะ
จะมีฝนตกลงมาแต่ว่าเป็นลักษณะของฝนตกปล่อยนะคะ
นอกจากนี้นะคะอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าร่องฝนตัวแอลนะคุณผู้ชม
มันพาดผ่านลงมาต่ำลงนะหลังจากที่ลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
มันกดให้เขาต่ำลงมาอีกนะคะวันนี้ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑล
ภาคตะวันออกและภาคอีสานนะคะมีความเป็นไปได้ที่ฝนจะตกทั้งวันนะคะ
ประกอบกับลมฝนประจำฤดูค่ะพัดสอบขึ้นมาจากทะเลอันดามันแบบนี้นะคะ
และกำลังค่อนข้างแรงด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยแผ่วเลยนะคะ
ฝนจะตกได้ตลอดทั้งวันนะคะตรวจสอบฝนกันหน่อยค่ะ
ที่เห็นเป็นสีม่วงเนี่ยจะเป็นฝนที่ค่อนข้างหนัก
และจะเกิดขึ้นช่วงเช้านี้นะคะบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากนั้นนะคะจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนอีกนะคะ
บริเวณภาคอีสานตอนบนจะเป็นแบบนี้ไปจนถึงช่วงบ่ายค่ะ
และช่วงบ่ายฝนจะกระจายมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
มันกระจายมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสาน
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบน
โดนหมดเลยค่ะคุณผู้ชมที่จะเดินทางนะคะ

เตรียมตัวให้ดีนะคะส่วนคลื่นจะเห็นว่า
คลื่นสูงทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยเลยนะคะ
บริเวณที่มีฝนตกหนักขึ้นจะสูงประมาณสองเมตรค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่บอกไปแบบนี้นะคะตอนนี้ค่ะ
แม่น้ำยมล้นตลิ่งแล้วนะคะแล้วฝนมันก็จะตกลงมาซ้ำอีกค่ะ
เพราะฉะนั้นไปดูเรื่องของปริมาณน้ำในแม่น้ำยมกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้ล้นตลิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ
คุณผู้ชมคะตรวจสอบปริมาณน้ำนะคะที่ลำปางที่สุโขทัย
ตอนนี้ไหลลงมาสมทบกันค่ะ
ระดับน้ำในแม่น้ำยมเริ่มเอ่อล้นตลิ่ง
กรมชลประทานต้องเร่งระบายน้ำในแม่น้ำยมค่ะไม่ให้สูงเกินระดับวิกฤต
ต้องเปิดประตูระบายน้ำจากแม่น้ำยมลงไปแม่น้ำน่านแล้วนะคะ
แล้วก็ต้องผันน้ำลงสู่ทุ่งบางรกรรม

ระมัดระวังเตรียมป้องกันน้ำท่วมจากแม่น้ำยมล้นตลิ่งเอาไว้ด้วย
ทีนี้ภาคอีสานตอนบนเป็นอีกหนึ่งจุดที่ฝนไม่แผ่วเหมือนกันค่ะ
ชัยภูมินอกจากคนจะเดือดร้อนแล้ว

ควานช้างค่ะเร่งพาช้างสิบห้าเชือกออกจากหมู่บ้าน
เป็นบ้านค่ายหมื่นแพ่วเดินลุยน้ำมาเลยค่ะ
หนีขึ้นมาอยู่ในที่สูงบริเวณแนวถนนสายศรีคิ้วชัยภูมิ
หลังจากที่ในหมู่บ้านน้ำหลากเข้าท่วมหนึ่งเมตร

ตอนนี้ทั้งควานทั้งช้างและเจ้าของช้างอพยพมาอยู่ที่ดินว่างเปล่าริมถนนค่ะ
ชีวิตยากลำบากเพราะว่าช้างบางตัวเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไม่มีเงินรักษาและยังมาประสบปัญหาขาดแคลนอาหารด้วย
โอ้โหน่าสงสารมากนะคะเห็นภาพแบบนี้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศนี่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
จะได้เตรียมตัวกันก่อนนะคะ
เพราะว่านี่มันก็ประมาณโอ้จะหกโมงแล้วนะคะ

คุณผู้ชมนะคะต้องทำทั้งสองอย่างร่วมกันนะคะ

แล้วก็อนุรักษ์แร็ดไปพร้อมกันนะ
แต่เอ๊ะเดี๋ยวตรวจสอบก่อนอีกสักรอบแล้วกัน

เดี๋ยวเอานะดิฉันควรจะปั่นต่อไหมคะ

เอาพี่แรดเอา เอาเต้นเลย